อีกหนึ่งเรื่องกลงมาอีกแล้วนะคะ

เราเป็นผู้ซื้อของเราก็ต้องตรวจนับเงินทอน

ไปดูคลิปกันก่อนเลยจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
โอ้โห

ทอนพี่ไม่ครบเนี่ยอะงงงง

เนี่ย ตา นี่

ก็น่าน่าจะครบอะอะพี่เพิ่มเพิ่มไป

หนึ่งก็เอาเหรอพี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้เขาต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ?
คือเขาต้องอาศัยจังหวะที่พนักงานกำลังก้มจะแบบปิดลิ้นชักอะไรแบบนี้

คลิปนี้หลังจากเผยแพร่ออกไปถูกพูดถึงมากๆค่ะในสังคมออนไลน์
เหตุการณ์ขณะที่มิจฉาชีพสาวมาในคราบของลูกค้า
ซึ่งวิธีการของเธอได้รับเงินทอนมา
ก็แกล้งทำเป็นไม่ครบค่ะ เพราะว่ารับมาปุ๊บ

ดึงใบหนึ่งยัดเข้ากระเป๋า ใช่ แกล้งทำเป็นไม่ครบนะคะ
แล้วก็นำไปหนีบไว้ที่ข้อพับแขน

แล้วเมื่อสักครู่นี้พนักงานชี้ก็คือก็คือใช่ไหม
เดี๋ยวดูซิ ข้อพับแขน โอ้โห นั่นน่ะสินี่ อะ กาแฟได้แล้วครับไหนๆ ดูดูดู

มันเป็นจังหวะที่แขนเนี่ยมันงอขึ้นมาใช่ไหมคะ
พนักงานเขาก็งงเพราะเขาก็ว่าเขานับครบแล้ว
เนี่ยเขาชี้ด้วยเห็นไหมแล้วมีการถอยหลบ
ใช่แต่สุดท้ายก็ทอนไปแบบงง น้องก็ไม่มั่นใจอะเนาะ
น้องเขาก็งงว่าเอ๊ะอะไรทำไมก็นับครบแล้ว ซูมให้ดูเนี่ย โอ้โห
พี่คะ ไม่โอเคนะคะ โอ้ย
นายธเนศเจ้าของร้านก็บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันอังคารที่ผ่านมา

ราคากาแฟนี่ห้าสิบบาท จ่ายแบงค์ห้าร้อยมาให้
พนักงานทอนเงินเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท
แต่อย่างที่เห็นแบงค์ที่ซ่อนไปเนี่ยของคุณอรัชพรตาไวมาก
แบงค์ร้อย ก็เอามาหนีบไว้ที่ข้อพับแขน อืม
บอกว่าทอนไม่ครบได้มาแค่สามร้อยห้าสิบ

จนกระทั่งมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดวันพุธ
แต่หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้แจ้งความค่ะ
เนื่องจากมูลค่าที่คนร้ายได้ไปมีจำนวนไม่มาก
ก็เอามาแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ

หญิงสาวคนเดิม

ครู่มัดผมใช่ไหมนี่ไม่ได้มัด

อันนี้เขา ไปร้านอาหาร นี่นี่
ซื้อของซื้อของ โอ้โห เป็นเจ้า

อันนี้เห็นชัดกว่าเมื่อสักครู่นี้อีก

เมื่อกี้จะหยิบมาสองใบ

ซึ่งนางสาวอัญพัฒน์บุญอำพรสิทธิ์

บอกว่าเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านสุกี้
ตั้งอยู่ตรงข้ามสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์

อันนี้สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอังคารเหมือนกัน
เป็นวันเดียวกับที่หญิงสาวคนนี้ก่อเหตุโกงเงินที่ร้านกาแฟ
แต่ถัดมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
คนร้ายก็มาซื้อชีสบอลมูลค่า สามสิบ บาท
เอาอีกแล้วเอาแบงค์ร้อยมาเอาแบงค์ห้าร้อยมาจ่ายค่ะ

พนักงานก็เลยวิ่งไปแลกที่ร้านอื่นมา
ก่อนทอนพนักงานนับแล้วค่ะว่าทอนถูกต้องคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
แต่หญิงสาวคนนี้เหมือนเดิมน้องขาดร้อยหนึ่ง
พนักงานก็เลยทำการทอนเพิ่มไปให้ในทันทีนะคะ
เนื่องจากขณะนั้นเนี่ยก็ลูกค้าเยอะวุ่นวาย
ไม่มีเวลาตรวจเช็คจนกระทั่งร้านปิดพบว่าเงินขาด

ทำให้ทราบว่าโดนหญิงสาวคนนี้เสื้อเดิมวันเดียวกันโกง

ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะทางร้านก็ไม่ได้แจ้งความ
แต่ว่าอยากจะเตือนผู้ค้าขายให้ระวังเรื่องการทอนเงินให้ดี
ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังในขณะนี้
มิจฉาชีพมาในรูปแบบที่แตกต่างกันมากยิ่งขึ้นนะคะ

ไม่ห้าสิบบาทกับเจ็ดสิบบาทไง ไม่

เขาเอาไป เขาจ่ายห้าร้อยใช่ไหมเขาจ่ายค่ากาแฟห้าสิบบาท ค่ะ
แทนที่จะได้ทอน สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้ทอน ห้าร้อยห้าสิบ นี่คุณมี

คำนวณว่าอ๋อเสียเงินเท่านี้
ว่าเขายอมแลกเงินห้าสิบบาทค่ากาแฟ
กับ สามสิบ บาทค่าชีสบอลแล้วเขาได้คืนเท่าไหร่ไง
ไม่คุณเขาได้หมดเลยเพราะเขาได้ของกลับมาด้วยไง

โหยากไปแล้วน้องเฟื่องยากไปแล้ว
มันจะเป็นกระบวนการคิดเลขที่ซับซ้อนเกินไปแล้ว
อืมคุณผู้ชมบอกข่าวเช้าปวดหัวแค่ ยากไปยาก
แค่มิจฉาชีพแบบนี้ก็เครียดแล้วว่าฉันจะ โดน บ้างหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่า

เมื่อก่อนเราเรามักจะนำเสนอคลิปที่แบบว่าค่ะ
คนขายผู้ผู้ขายเอาเปรียบผู้บริโภค
ผู้บริโภคยังเอาเปรียบผู้ขายแล้วอะเดี๋ยวนี้
ทำไมทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้

เหมือนเดี๋ยวนี้พี่คนขับแท็กซี่บางทีก็กลัวผู้โดยสารไง
ใช่ต่างคนต่างกลัวกัน ถูก
อยู่กันด้วยแบบจิตสำนึกที่ดีในสังคมนะคะ